สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคอร่อยซ่าสดชื่น
ผ้าเบรกคอมแพคผ้าเบรกคุณภาพที่คุณไว้วางใจ
คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
ใหม่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มผมนุ่มสวยเสกได้ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ
ศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืน โรงพยาบาลเจ้าพระยา
บิ๊กโคล่าไซส์บิ๊กแบ่งปันสุดคุ้มกันแบบบิ๊กบิ๊ก
สบู่ราเบนสุขภาพผิวดีด้วยสบู่ราเบนใช้แล้วจะติดใจ
ข่าวสัญจร ส่งท้ายความสนุกแบบ New Normal ไปกับ สอง พิธีกร
สาวสวยของไทยรัฐทีวีใบตองรัชตะวันโภชนุกูลจากตลอดข่าว
ควงแขนมาพร้อมกับเชอรี่ ณัฐยานีรัตนไพฑูรย์จากบันเทิงไทยรัฐ
และเรื่องนี้ต้องขยาย งานนี้ขนของรางวัลมาเต็มคันรถ
บุกตรงถึงงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานีประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดอุดีธานอนเฮ้ยอุดรธานี
เอ้ย ถูกแล้ว ตลอดข่าวสัญจรของเราบุกมาถึงที่วันนี้เราสองคนเราพร้อมที่จะแจกเออ
แจกหนักจัดเต็มกันที่แรกเมื่อวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม ณ ตลาดยูดีทาวน์
พร้อมกิจกรรมและของรางวัลจากผู้สนับสนุนใจดีอีกมากมาย
ใครที่อยากจะได้ของรางวัลมาด้านหน้าเวทีได้เลย

ต่อยอดความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี
ในวันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคมช่วงเช้าณตลาดไทยอีสาน
จากนั้นไปสร้างรอยยิ้มกันต่อในช่วงเย็นณตลาดโพศี
ปิดท้ายขบวนคารวาลความสนุกในวันอาทิตย์ที่หกธันวาคม
ณตลาดสดเทศบาลเมืองอุดร
กิจกรรมยังไม่หมดเพราะเรายังสัญจรไปสร้างสิ่งดีๆเพื่อสังคม
พร้อมกับสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่ขนเจลแอลกอฮอล์สู้ภัยโควิด
ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลหนองหาน
กิจกรรมตลอดข่าวสัญจรต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆจังหวัด
ที่มาร่วมทำให้ความสนุกเหล่านี้สมบูรณ์แบบ
พบกันได้ใหม่ในปีหน้าเพราะเราจะยังไม่หยุดที่จะมอบความสุขเพียงเท่านี้
ส่วนจะเป็นจังหวัดไหนนั้นติดตามกันให้ดีแล้วเราจะตลอดไปหาคุณ